ต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เนื่องจากว่าอดีตลูกเขยนั้นบุกเดี่ยวใช้ปืนเข้าไปยิงพ่อตาแม่ยายเสียชีวิต
แต่ว่ากระสุนนั้นพลาดไปโดนลูกสาวของตนเองนะครับ
วัยเพียงห้าขวบเสียชีวิตด้วยรวมเป็นสามศพครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วอดีตลูกเขยรายนี้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันปลิดชีพตัวเองตายตามไปครับ
ส่วนพ่อของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าสาเหตุน่าจะมาจากลูกชายถูกกีดกัน
ไม่ให้ไปเจอลูกหลังจากเลิกลากับอดีตภรรยาไป
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
กลางดึกของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานายธนพัฒน์
ลิ้มชื่นหรือนิดอดีตลูกเขยบุกยิงพ่อตาแม่ยายเสียชีวิตขาบ้านพักกลางสวนลำไย
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เคาะร้ายกระสุนลูกหลงไปถูกน้องมายลูกสาววัยห้าขวบเสียชีวิต
มือปืนผู้เป็นพ่อใช้ผ้าขาวม้าหอบร่างลูกสาวหนีกบดานในโรงเก็บของกลางสวนลำไย
ก่อนตัดสินใจยิงตัวเองสองนัดตายตาม
ขณะที่นางสาวมนทิพย์สุขสว่างอดีตภรรยามือปืนและลูกสาวคนโตวัยสิบสองปี
ลอดคมกระสุนของผู้ที่เป็นอดีตสามีและผู้ที่เป็นพ่อมาได้อย่างหวุดหวิด
นางสาวมนทิพย์อดีตภรรยาของมือปืน
บอกว่าเธอได้เลิกลากับอดีตสามีไปแล้วกว่าสี่ปี
หลังจับได้ว่าอดีตสามีไปมีผู้หญิงใหม่

อดีตสามีพยายามขอคืนดี
และขอลูกสาวทั้งสองคนไปเลี้ยง
แต่ตากับยายยืนกรานขอเลี้ยงเอง

ยืนยันไม่ได้กีดกันไม่ให้พ่อเจอลูก
เพราะที่ผ่านมาอดีตสามีก็มาหาลูกสาว

ไม่รู้จะโกรธยังไง อืม โกรธไปมันก็ไม่ได้อะไร เพราะมัน
ผ่านไปแล้ว ย้อนกลับไปมันก็ไม่ทัน
ขณะที่ข้อมูลจากอีกฝ่ายกลับตรงกันข้าม
นายสมนึกริมชื่นพ่อของมือปืน
ยืนยันว่าลูกชายถูกพ่อตาแม่ยายกีดกันจริง
กีดกันไม่ให้คบหากับนางสาวมนทิพย์
กีดกันไม่ให้ไปหาหลานสาวทั้งสองคน
โดยขู่ว่าหากไปจะแจ้งตำรวจจับ
นำซ้ำยังให้หลานสาวทั้งสองคนเปลี่ยนนามสกุล

เตียมาส่งโรงพยาบาล มันก็เข้ามาหาลูกที่โรงเรียน พ่อแม่เขาไม่ให้เข้าไปหาเขาฟังครูไว้ ว่าเท่าเข้าไปหาลูกที่โรงเรียนแล้วเอาตำรวจจับ เขากีดกันไม่ให้ไม่ให้เข้าไปหาลูก เออ แล้ว เขาก็เปลี่ยนไอ้นามสกุลออกหมดแล้ว
ลงในเฟซโทรศัพท์มา เออนี่ดูก็ น้อยใจ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นสี่ราย
คือนายทีมสุขสว่างอายุเจ็ดสิบสี่ปี

มีบาดแผลถูกยิงตามลำตัวทั้งเข้าและออกรวมสิบเอ็ดแผล
นางกาญจนีสุขสว่างอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งแผล

มีบาดแผลถูกยิงที่หลังทะลุอกหนึ่งแผล
และนายธนพัฒน์ลิ้มชื่นมือปืน
มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกสองแผล
ถึงแม้สองแม่ลูกจะรอดคมกระสุนจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่ก็ทิ้งไว้ด้วยบาดแผลทางจิตใจ
ที่ต้องใช้เวลาเยียวยาหลังจากนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน